คุณสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำเพื่อไทยเนี่ย

บอกว่าการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงใหญ่

เหลือแต่กระทรวงกลางที่ยังต้องพูดคุยกัน
ก็คาดว่าในสัปดาห์หน้าน่าจะได้ข้อสรุปค่ะ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะบอกว่า อยากได้ ตรงกัน สารภา

เพราะว่ายังไม่นิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รวมทั้งตัวเองด้วย
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ร่วมคอรมอลหรือเปล่า
ส่วนกรณีคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลยค่ะ

ที่บอกว่าหลังพิธีโปรดกล้าโปรดกระหม่อมนายกรัฐมนตรี
จะมีการพูดคุยเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี
คุณสมศักดิ์บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับคุณเศรษฐาทวีสิน
ที่จะพิจารณาความเหมาะสมของงานกับตัวบุคคล
ไม่สามารถไปก้าวไก่การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีได้
แต่คุณสมศักดิ์ยอมรับนะคะว่าเก้าอี้ในกระทรวงใหญ่มาก

ส่วนกระทรวงขนาดกลางยังเป็นปัญหาของแต่ละพัก
แล้วก็พูดติดตลกว่าดูจากโผล่ที่ออกข่าวแล้ว
สื่อน่าจะรู้ดีมากกว่าตัวเองซะอีกค่ะ อืม
บางกระทรวงก็รู้แล้วนะครับเป็นกระทรวงที่ชัดเจน
ส่วนใหญ่ก็ใหญ่มากอะไรอย่างนี้นะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังอีกเยอะ
หรือบางกระทรวงก็ยังอยากได้ตรงกัน

กระทรวงที่ กลางๆบางทีก็ยังยังเป็นปัญหากันอยู่บ้าง
สื่อมวลชนจะรู้มากกว่าผมอีกนะครับครับ
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่เอาข้อมูลมา
มันมันมันไม่เงียบดีนะครับ